สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ในระยะนี้สถานการณ์ฝนนั้นยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงกลางสัปดาห์ครับ
ปริมาณฝนที่เทลงมาในเมืองไทยของเรานั้นจะค่อนข้างเยอะ
ถ้าหากเปรียบเทียบกับช่วงที่มีพายุราอีเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรานั้น
ก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะมีปริมาณน้ำฝนเยอะกว่าช่วงนั้นซะอีกนะครับ
รวมไปถึงการกระจายตัวของฝนก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางการกระจาย
ปัจจัยเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับภาพแรกเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นณขณะนี้เอง
สังเกตว่าบริเวณประเทศไทยของเรานั้นกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะหนาตานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางกลุ่มก้อนเมฆนั้นมีการกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่
ซึ่งกลุ่มก้อนเมฆที่เยอะแบบนี้เองเกิดจากหนึ่งปัจจัยเข้ามา
มีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
โดยถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปซึ่งเป็นกราฟิกแสดงลักษณะการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
สีฟ้าครับก็คือบริเวณที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศสูงเกิดขึ้น
บริเวณดังกล่าวนั้นอากาศเย็นจากด้านบนจะถูกกดลงมานะครับ
นั่นก็หมายความว่าเมื่อใดก็ตามแต่ที่มีการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศสูงก็จะนำเอาความเย็นมาด้วย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับความเย็นจากประเทศจีนมีการแผ่ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามนะครับ
ลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ช่วงเช้าในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานนั้นจะมีอากาศเย็นๆเกิดขึ้น
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นก็คืออากาศเย็นที่แผ่ลงมาอากาศแห้งที่แผ่ลงมามาปะทะกับอากาศที่มีความชื้นสูงมีอุณหภูมิสูงที่ปกคลุมอยู่เมืองไทยของเราณขณะนี้
จึงสามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญก็จะดันให้ร่องฝนที่ก่อนหน้านี้ไปพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกคงจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักฝนตกสะสมหน่อยและที่สำคัญหลายจุดหลายพื้นที่ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมาในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับขณะนี้เองก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุม

เฉพาะบริเวณอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ
นอกจากนี้เองนะครับถ้าหากเรามาดูภาพรวมลักษณะการตกของฝนในเมืองไทยของเรา
เป็นการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไป
พบว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่งก่อตัวบริเวณทางตอนล่างของสปปลาว
ความกดอากาศต่ำนี้เองจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงร่องฝนจะสังเกตว่าพาดผ่านบริเวณตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างไล่ยาวลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเลยนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดจะถือว่าเป็นจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกมาเยอะเป็นพิเศษในระยะนี้
ยังไงก็ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมาด้วย
มาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเกิดฝนถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ฝนที่ตกมานั้นจะเป็นฝนฟ้าขนองนะครับบางพื้นที่อาจจะต้องเจอลมกระโชคแรงเกิดขึ้นด้วย
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือช่วงตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆอึมครึมบนท้องฟ้าเกิดขึ้นนะครับ
ช่วงเวลาตกนั้นจะมีการกระจายตัวตกตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนให้ดีหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลต่อการใช้ชีวิต
นอกจากนี้เองไปดูที่พระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อวานนี้มีเหตุเรือล่มเกิดขึ้นวันนี้
หลายคนให้ความสนใจในพื้นที่ดังกล่าวนะครับวันนี้จากการตรวจสอบอย่างที่บอกนะครับว่า
บริเวณพื้นที่ภาคกลางฝนจะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับพระนครศรีอยุธยาก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ในวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะหน่อย
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
มาปิดท้ายกันกับหนึ่งสถานการณ์นะครับพายุมาลากัสนะครับตอนนี้พัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
กลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สามแล้วนะครับและคาดการณ์ว่าในช่วงกลางดึกคืนนี้
จะมีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศญี่ปุ่น

หลังจากนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเคลื่อนที่ผ่านกรุงโตเกียวนะครับ

ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดด้วย
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป